คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องมันกลายเป็นดราม่าในโลกโซเชียล

ไปยืนสั่งสอนลูกศิษย์หน้าเสาทง
แต่เหมือนลูกศิษย์นั้นแหมพูดไม่ค่อยฟังนะฮะ

อะไรประมาณว่าเหมือนแบบไปพูดถึงเหตุการณ์กราดยิงที่โคราชนี่แหละ
คือมันเอาไปโยงกันแล้วก็เปรียบเทียบกันแล้วคือมัน
มันไม่น่าฟังอะมันเหมือนแบบไม่มีสติอะไรแบบนี้
มันเป็นเรื่องอ่อนไหวล่าสุดก็คือตามไปเจอครูคนนี้
แล้วก็เปิดใจขอโทษทุกคนกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เขาบอกว่าต้องการจะแค่สั่งสอนเด็กให้มีสติเท่านั้น
ไม่ได้พาดพิงไปถึงเหตุการณ์แล้วก็ไม่ตั้งใจจะพาดพิงไปถึง
คนเจ็บคนตายจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับ
จริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเพราะว่ามันมี
มันมีคลิปเสียงของครูคนนี้ถูกอัด
ที่ไปพูดคุยกับนักเรียนหน้าเสาทง
เนื้อหาเชิงประมาณว่าต่อว่านักเรียนว่าไม่มีสติ
ในเสียงมีบางช่วงบางตอนที่ครู
พูดไปเปรียบเทียบกับเหตุการณ์กราดยิงที่นคร
ราชศรีมาโอ้โหทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์

โพสต์ไปต่างนานาพูดถึงเรื่องของความเหมาะสม

ไม่อยากจะเปิดเผยชื่อแล้วใบหน้าของคุณครูนะ
ไม่อยากจะให้กระทบกับหน้าที่การงานแล้วก็ส่วนตัวของคุณครูนะฮะขอ
ใช้เป็นชื่อนามสกุลสมมุติเป็นคุณครูเพลแล้วกัน
ก็มีนำคลิปไปแชร์ในโลกออนไลน์
ขณะที่คุณครูอบรมสั่งสอนเด็กหน้าสอทง
ครูก็บอกว่ายอมรับเสียงนั้นเป็นเสียงครูจริง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเช้าตอนเช้าวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังจากนักเรียนเข้าแถวครบทรงชาติเสร็จแล้วเนี่ย
ท่านผอโรงเรียนเนี่ยก็ได้มีการให้โอวาสกับนักเรียน
นะฮะซึ่งในวันนั้นก็ให้เด็กเนี่ยสวมใส่เสื้อสีดำเป็นการไว้
อะไรให้กับผู้เสียชีวิตด้วยระหว่างนั้นเนี่ยมีเด็กบางคนส่งเสียงดัง
ไม่ยอมให้ความร่วมมือไม่ยอมฟังท่านผอพูดก็เลยอึดอัดขึ้นมา
ครูเพลก็เลยขึ้นไปพูดกับนักเรียนหน้าเสาทงต้องการเตือนสติ
ถ้าใครไม่มีสตินะถ้าเจอเหตุการณ์เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างที่โคราชเนี่ย
จะเอาชีวิตรอดได้ยังไงอะไรแบบนี้นะฮะ
คือเหมือนเปรียบเทียบให้ดูว่ามันต้องมีสติอยู่ตลอด
ถ้ามันมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นจะเป็นยังไงแต่ว่ามันเป็นประเด็นละเอียดอ่อนที่
คือบางคนเขาตีความทำนองว่าอ้าวคุณ จะให้มันเกิดเหรอ
คนที่เขาไม่ได้รอดจากเหตุการณ์นั้นแปลว่าเขาไม่มีสติเหรอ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
ก็ไปเปรียบเทียบให้เห็นว่าคนเราต้องมีสติตลอดเวลา
แล้วก็ขอยืนยันว่าครูเองไม่มีการจะหมินประมาท
พาดพิงญาติของผู้เสียชีวิตพร้อมกับกล่าวขอโทษทุกคน
และยอมรับว่าพูดแรงเกินไปเพียงต้องการเตือนสติเด็กนักเรียนเท่านั้น
ทีนี้ในช่วงที่ ยืนไว้อาลัยอยู่นั้นผลปรากฏ
มีนักเรียนบางบางส่วนค่ะที่ที่เขาค่อนข้างที่จะเสียงดัง
แล้วก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับคุณครูที่ควบคุมกิจกรรมที่หน้าเสา
ตัวเองก็มีความรู้สึกว่าอึดอัดนะคะ
ทีนี้พอเขาเชิญเขาเชิญให้ตัวเองขึ้นไปพูดนะคะก็เลย
ก็เลยได้พูดไปอย่างที่เหมือนในคลิปนั่นแหละค่ะ
ใช่ค่ะเป็นสิ่งที่พยายามตัวเองจะเตือนเด็กว่า
ในส่วนหากหากใครที่ไม่มีสติแม้กระทั่งกับการฟังครูที่มายืนพูดอยู่ตรงนี้
หากไม่มีสติแล้วถ้าไปเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินเหมือนที่โคราช
ตัวเองก็จะเอาชีวิตรอดค่อนข้างลำบาก
อืมนะฮะทีนี้ทางด้านของภูมิในการโรงเรียนก็บอก
ตอนนั้นเนี่ยทำกิจกรรมหน้าเสาทงอยู่นะครับยืนสงบนิ่งหนึ่งนาทีเป็นการไว้อาลัย
เรื่องของการยับยั้งชั่งใจก็คือยกเคสที่โคราชมา

จริงแล้วคุณครูคนนี้เขาบอกว่าเป็นครูที่เอาใจใส่นักเรียนดี
เพราะเป็นครูแนะแนวก็จะดูแลนักเรียนสนับสนุนให้เด็กนั้นเรียนต่อได้เป็นจำนวนมาก
ส่วนนักเรียนนะเราก็ไปถามเด็กมสองคนหนึ่งก็บอกว่า
จริงแล้วครูเป็นคนดีนะครูก็สอนดีด้วย
นักเรียนส่วนใหญ่รักคุณครูคนนี้ชอบให้ครูมาสอน
ส่วนคลิปได้ฟังแล้วก็รู้สึกก็ปกติก็ไม่มีอะไร
เพราะว่าคุณครูก็สอนให้มีสติถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินแบบนั้น
ทุกคนจะได้ระวังตัวได้ทันแต่เด็กบางคนก็คือไม่สนใจฟังไง
คุณครูก็เลยแบบว่าพูดอะไรขึ้นมาก็เลยกลายเป็นดราม่ากันไปนะครับ
จริงแล้วสติก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีค่ะไม่ใช่แค่เด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่หรือใคร
คนทุกคนต้องมีสติตั้งอยู่บนสตินะคะ